ก็ได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลนักสู้ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบแปด
โดยงานนี้ก็จัดขึ้นเพื่อมอบรางวัลทรงคุณค่าให้กับเหล่านักกีฬา
ผู้ฝึกสอนและบุคคลด้านสื่อนะครับที่มีบทบาทสำคัญต่อการแข่งขันศิลปะป้องกันตัวของโลก
ในปีที่ผ่านมานะครับก็แบ่งรางวัลออกเป็น สิบหก ประเภทครับ
นักมวยไทยยอดเยี่ยมแห่งปีและผู้ฝึกสอนแห่งปีเป็นต้นนะครับ
สำหรับนักกีฬาที่เข้ารอบสุดท้ายในประเภทสุดยอดฮีโร่
เจ้าของแชมป์โลกรุ่นอะตอมเวทหญิงและอองลาเอ็นซาง
ยอดนักสู้จากเมียนมาก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายด้วยนะครับ
ส่วนรายชื่อนักมวยไทยยอดเยี่ยมแห่งปีก็มีนักชกที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบนี้หลายคนนะครับอาทิเช่นกุหลาบ